ลายนะครับท่านผู้ชมครับคือแหม่มันไม่ใช่ safety zone ของคนข้ามถนนหรือยังไร

นี่ที่ภูเก็ตนะฮะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
ไปดูภาพเหตุการณ์นะฮะ

ตุลาคมถนนสวัสดีรักษ์ที่อำเภอกระทู้นะฮะ
ตามภาพแล้วครับรถตู้ก็เลี้ยวโค้ง
ขวามาเจอทางม้าลายพอดี
ฝนก็ตกหญิงสาวถือล่มเนี่ย

แต่หลายคนก็สงสัยอยู่นะฮะ
ว่าเอ๊ะทำไมทางม้าลายมาอยู่ตรงทางโค้ง
คือเราก็ไม่รู้ว่าถนนย่านนั้นเป็นยังไงนะ
แต่ทางม้าลายนี่เป็นจังหวะตรงทางโค้งพอดี
โอ้โหดูสิโชคดีนะฮะที่ไม่ได้เป็นอะไรมาก

รถตู้เนี่ยพอชนเขาแล้วนะเปิดกระจก
นี่ยกมือไหว้ ทำท่าทางลักษณะ
ขอโทษนะ ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม